ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นเรื่องที่คนเห็นแล้วโอ้โหสงสารคุณยายคนนี้มาก
คุณยายอายุเจ็ดสิบนะคะคุณยายอยู่คนเดียว

คือมีแค่หมาแมวจรจัดที่ยายเก็บมาเลี้ยงคลายเหงาอะค่ะ
ดูคุณยายนะคะไม่มีญาติพี่น้อง
สามีเสียชีวิตไปนานแล้วอยู่บ้านแบบนี้ค่ะ
บ้านเนี่ยผูกพังแล้วก็ขยะเต็มไปหมด
คลายเหงาได้แค่มีสุนัขมีแมวสิบตัวได้สิบกว่าตัว
คุณยายมีรายได้จากการเก็บขยะขายวันละสามสิบสี่
ไม่มีบัตรประชาชนค่ะก็เลยทำให้ไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษาโรค
ไม่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพคนชราเหมือนผู้สูงอายุทั่วไปนะคะ
คุณยายท่านนี้ชื่อว่ายายระเบียบแสนทัศน์ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลแสนต่ออำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปดูความเป็นอยู่ของคุณยายนะคะ
พอทีมข่าวนี่หมาแมวที่อยู่ที่บ้านคุณยาย
ทีมข่าวไปถึง เจอคุณยายยืนอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
อายุเจ็ดสิบนะคะแข็งแรง ใช่ยังยืนเดินเนี่ยค่ะ ถือว่ายังแข็งแรง
แต่เวลาคุยด้วยต้องคุยเสียงดังหน่อยคุณยายหูไม่ค่อยดีนะคะ
คุณยายเลยบอกมาไอ้หนูเข้าบ้านไปดูในบ้านกัน

ไปดูในบ้านค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
กำแพงประตูเป็นสังกษีค่ะติไปคุยกับคุณยายค่ะ
ติบอกว่าโอ้โหพี่มิวพี่อุ๋ย
บ้านคุณยายน่าสงสารจริงนะคือพังแลไม่พังแล
แล้วก็โอ้โหใช่กว่าจะเข้าบ้านไปได้เห็นไหมคะ
แล้วดูขยะเต็มบ้านเลยมีขวดน้ำกองเบอร์เรอ
หมาไม่คุ้นกับติไงคะหมาก็ปกติก็เล่นเป็นเพื่อนเล่น
คุณยายก็พาไปดูด้านในค่ะมีโอ้โหหมาสิบสี่ตัวได้
ก็ถูกปล่อยเดินไปมาแบบนี้นะคะ
ข้าวของรกรุงรังค่ะแมวสองตัวค่ะครับติบอกว่ากลิ่นมันก็เป็นกลิ่นอับกลิ่นขยะนะคะ
ติเลยถามคุณยาย ขยะเยอะของเยอะแบบนี้หมาแมวอีกเป็นสิบสิบตัวเนี่ย
ยายนอนตรงไหนเนี่ยยายนอนตรงไหน ยายชี้ให้ดู ตรงไหนฮะ
นอนตรงเปรย์พับที่อยู่ข้างบ้านแบบนี้ค่ะแล้วกรงหมาก็อยู่ใกล้ใกล้
นอนแค่ตรงเปรย์ตรงนี้คือแทรกตัวเข้าไปนอนนะ
นี่ค่ะนี่คือที่นอนคุณยาย ที่เหลือข้าวของเครื่องใช้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ไปหมดคุณยายระเบียบบอกว่าอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีค่ะครับ
พอสามีเสียชีวิตก็อยู่คนเดียวเพราะว่าไม่มีลูกด้วยกัน
ญาติพี่น้องเสียชีวิตไปหมดนะคะหมาแมวที่เลี้ยงไว้ก็เป็นหมาแมวจรจัด
หรือไม่ก็เป็นหมาแมวที่คนเอามาทิ้งยายสงสารครับ
มาเลี้ยงรักมากนะรักมันทุกตัวเลยทุกคืนเวลานอนคุยกับหมาแมว
ใครจะมาขอหมาแมวไปเลี้ยงยายบอกยายไม่ให้นะอยากให้มันอยู่เป็นเพื่อนยาย
ถามว่ายายแล้วยายมีรายได้อะไรจากไหนบ้างเนี่ย ยายบอกว่า เก็บของเก่าขายค่ะ ครับ
ก็จะเข็นรถ เดินไปตามทางต่างๆ เจออะไรก็เก็บเจอขวดก็เก็บ
ได้เงินวันหนึ่งก็สามสิบสี่สิบ ไม่พอกินหรอก
ก็อาศัยชาวบ้านที่เขาสงสารยายอะค่ะ เขาก็คอยช่วยให้เงินบ้าง ครับ
เอาอาหารมาให้บ้างคุณยายบอกว่าตอนนี้อยากได้บัตรประชาชนนะคะ
คุณยายบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีบัตรประชาชนเลยนะคะ
เจ็ดสิบปีนะ ไม่เคยมีบัตรประชาชนค่ะเพราะว่าพ่อแม่ของยายเลิกกัน
ยายบอกยายไม่มีหลักฐานอะไรเลยนี่คือรถเข็นที่คุณยายเข็นไถไปเรื่อยอะค่ะครับ
เก็บของเก่าขายอืมคุณยายเลยบอกว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยนะ
ถ้ายายมีบัตรประชาชนยายก็ยังได้เงินเบี้ยยังชีพคนชรา
ก็ยังพอมาซื้อข้าวกินนะคะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยยายหน่อยได้ไหมเรื่องของบัตรประชาชน
ช่วยยายหน่อยได้ไหมเรื่องของที่อยู่อาศัยของคุณยายอะค่ะ
แล้วยายบอกว่าเคยมีคนขโมยของในบ้านยายมาแล้วด้วยนะ

อยู่อย่างนี้มันยังขโมยอีกเหรอ ยังขโมยค่ะ เห็นว่ายายนี่ไม่มีบัตรประชาชนด้วยเหรอจ๊ะ ทำไมจ๊ะ ไม่มี เพราะพอตายเล็กๆก็ไปคนละทางสองทาง แล้วบัตรนั่นไอ้ใบนั่นก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน คนเขาก็คนก็แก่คนก็กะก้อนเขาก็ตายไป

แสดงว่าไม่ไม่เคยเห็นบัตรประชาชนเลยใช่ไหมจ๊

อยากมีก็อยากได้นั่นไง

นี่ได้ของอะไร

อยากได้นะแล้วเคยเคยไปขอเขาไหมว่าอยาก
พอถึงอำเภอเขายังไม่ทำให้เลย

รักจัญญาบันก็ลงพื้นที่ไปนี่นะคะ

แล้วก็บอกว่าแต่ก่อนยายระเบียบมีที่พัก

ก่อนที่จะมีผู้ใจบุญออกเงินสร้างบ้านให้
ทางอบตก็มาช่วยเหลือนะคะ
พอสร้างบ้านเสร็จบ้านของยายก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่รกและสกปรกขนาดนี้
แต่ด้วยความที่คุณยายเก็บของเก่าแล้วก็สะสมของเยอะอะค่ะ
มีหมาแมวจรจัดเยอะก็เลยทำให้บ้านมีสภาพอย่างที่เห็น
มันเป็นลักษณะของข้าวของที่รกที่เต็มบ้านไปหมดนะคะ
แต่ปัญหาคือติบอกว่าประตูเข้าออกบ้านก็เป็นสังกษีนะแบบปิดไม่ได้
มันก็เลยมีคนร้ายไปขโมยของขโมยอะไร
ส่วนเรื่องของบัตรประชาชนนะคะ ทางนางนารีรัตน์บอกว่าเคยดำเนินการทำเรื่องขอให้แล้วเอออันนี้สำคัญนะฮะ
แต่ไม่ผ่านเพราะยายไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะมาแสดง
ทำให้การค้นหาประวัติที่แท้จริงมันหาไม่ได้หาไม่เจอเลยนะคะ
ก็ทางนางนารีรัฐก็บอกว่าก็อยากให้ยายมีบัตรประชาชนค่ะ
จะได้รับสิทธิ์ต่างได้รับสวัสดิการการช่วยเหลือจากรัฐต่าง
ทีนี้ค่ะก็เลยเดี๋ยวจะดูให้สิ่งแรกที่ช่วยได้ก็คือ
ซ่อมหลังคาซ่อมกำแพงซ่อมบ้านนะคะ
เดี๋ยวจะมีการไปประชุมหารือกับหน่วยงานเพื่อที่จะช่วยเหลือ
คุณยายเบื้องต้นลำดับแรกที่ช่วยได้ก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของบ้าน
เดี๋ยวเรื่องอื่นก็ต้องตามต่อว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
โอ้โหเพราะว่าทำบัตรประชาชนก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องการหลักฐานยืนยันความชัดเจน
เรื่องความเป็นคนไทยอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ก็ต้องดูนะฮะว่าขั้นตอนจะช่วยตรงไหนได้บ้างนะครับ